การนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์จริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินครับผู้ชายคนนึงอายุเพิ่งสิบหกค่ะ
คนในครอบครัวบอกว่าเขาชอบทดลองเอาระเบิดปิงปองมาทดลองมาแกะมาดัดแปลงมาอะไร
แต่กลายเป็นว่าคราวนี้มันระเบิดขึ้นมากลางวงแล้วดูสภาพนะคะคือมือข้างขวาเนี่ยขาด
มืออีกข้างเนี่ยเป็นแผลชะกันแล้วก็ที่หน้าอกเนี่ยโอ้โหเป็นรอยไหม้เยอะมากแล้วก็แผลลึก
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสค่ะนี่กู้ภัยกู้ชีพก็พยายามจะช่วย
แต่สุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพตำบลดอนสมบูรณ์
ช่วยเหลือนายธนพลหรือคิมหันอายุเพิ่งสิบหกค่ะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นแบบนี้ค่ะ
ที่หน้าศูนย์กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
มือสองข้างนี่เละเลยนะคะข้างหนึ่งคือขาดไปเลย
เพื่อนก็มาส่งที่กู้ชีพให้ช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
มือขวาคือขาดมือซ้ายคือแผลลึกมากเสื้อผ้านี่ฉีกขาดเลยนะคะ
หน้าอกมีรอยช้ำหน้าคือซีดแล้วอะก็พยายามจะปั๊มหัวใจอย่างเร่งด่วน
เพื่อนของคนเจ็บที่นำตัวมาส่งบอกว่าอ๋อถูกระเบิดปิงปอง
เขาก็ประถมพยาบาลอะไรกันนะคะก็ส่งโรงพยาบาลกาลสิน
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเสียชีวิตค่ะเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ห้าโมงเย็นเมื่อวานก็เนี่ยกลุ่มเพื่อนมีกันอยู่สี่คน
เล่นกันหลังโรงเรียนในหมู่บ้านห่างจากอบตไปประมาณสี่ร้อยเมตร
เพื่อนอะเอาระเบิดปิงปองมา ตัวคนที่ให้ข้อมูลบอกว่า
ก็ไม่ทันได้สังเกตอะไรแป๊บเดียวจริงจริงระเบิดเลยนะคะ
พอตั้งสติได้ก็รีบวิ่งมาดูนำในคิมคนเจ็บเนี่ย
ขึ้นรถจักรยานยนต์พร้อมกับเพื่อนอีกคนให้ในคิมนั่งตรงกลางประกบเอาไว้
ไปส่งหน้าศูนย์กู้ภัยเพื่อให้กู้ภัยกู้ชีพช่วยเหลือนะคะ
แต่เจ็บสาหัสมากแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตอย่างที่บอกไป
วันนี้เราให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของในคิมนะคะ
ครอบครัวได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านในหมู่บ้านดอนสมบูรณ์
นี่ค่ะบ้านหลังนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่ร้อยเมตรคุณผู้ชม
ทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่วิมลภูยอดเมฆอายุสามสิบ
คุณแม่บอกว่าช่วงอาทิตย์ก่อนนะคะก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้
ลูกชายก็ไปคบกับเพื่อนในหมู่บ้านกลุ่มหนึ่งเขาก็ชวนกันไปเล่นนอกบ้านกันอยู่บ่อย
แต่ช่วงหลังชอบเอาเงินไปซื้อระเบิดปิงปองซื้อกระเทียมระเบิดนะคะ
ประทัดอย่างเงี้ยร้านค้าแถวหมู่บ้านมีขายครับ
เนี่ยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้เอามาเล่นกัน

หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะต้องเตือนนะคะ
แม่บอกว่าลูกชายชอบด้วยความที่เป็นเด็กเหมือนชอบทดลองอะไรใหม่
แม่บอกแม่เตือนบ่อยนะคะแม่ก็ดูข่าว
ข่าวก็เตือนกันอยู่บ่อยว่าอันตรายเป็นอุทาหรณ์หลายต่อหลายข่าว
แต่ลูกชายบอกแม่ว่าไม่เป็นไรแม่ผมทำเป็นอืม
ก็เป็นนักทดลองแบบพิสูจน์นั่นพิสูจน์นี่เอาระเบิดปิงปองบันดัดแปลงอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยมาเกิดเหตุนี้นะคะแม่บอกว่ามีคนวิ่งมาบอกแม่
ว่าระเบิดปิงปองระเบิดลูกชายมือขาด โอ้โห
แม่รีบวิ่งไปดูปรากฏว่าสิ่งที่แม่เห็นคือ
ไม่ใช่แค่มือขาดค่ะคือมือสองข้างคือเละไปเลย
หน้าอกเป็นแผลลึกมากแล้วสุดท้ายลูกชายแม่ก็เสียชีวิต
แม่บอกว่าเสียใจจริงค่ะเตือนลูกบ่อยมากนะคะ
แต่ลูกก็ไม่เชื่อแม่แม่ก็เลยอยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วยค่ะ
เขาเอามาดัดแปลงไม่คิดสิ่งที่เราเตือนทุกวันไม่คิด
แค่เพื่อนเขาไปบอกว่ามือขาดเออก็ยังได้เห็นหน้าอยู่ ระเบิดแรงมากใช่
เขาไปประดัดแปลง ไม่รู้ว่าเอากี่ลูก มาผสมกัน

คนอยากลอง แกจะไม่พูดหรอกว่าทำไม่ได้ไหนลองดูดิ แกจะลองทำ
ด้านเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธนภัยตำบลดอนสมบูรณ์
คนที่ช่วยเหลือน้องคิมมาค่ะนายสำรวยพลขัน
ก็เล่าให้ฟังว่าคือมีวัยรุ่นสองคนพาน้องคิมคนเจ็บ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาส่งบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ระเบิดปิงปองระเบิดใส่มือเพื่อนนะคะแต่สภาพที่กู้ภัยเห็นตอนแรกโอ้โห
คือเลือดในเต็มตัวเลยมือสองข้างอย่างที่บอกคือเละแล้วอะนะคะ
อาการคือหนักมากแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ทางนายกอบตเคยประกาศแล้วนะคะ
เสียงตามสายในพื้นที่ค่ะเตือนเด็กเตือนคนในหมู่บ้าน
อย่าเล่นนะอย่าจุดระเบิดอย่าเล่นประทัดกันนะมันอันตราย
อกจากจะอันตรายแล้วมันก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านด้วย
แต่ก็ไม่คิดค่ะว่าเด็กจะทดลองนั่นทดลองนี่กลายเป็นระเบิด
แล้วก็เกิดเรื่องเศร้าแบบนี้นะคะ
สภาพตอนนั้นก็มือข้างขวาขาดนะครับมือข้างขวานี่ขาดแล้วก็มือข้างซ้ายนี่เละเละเลย
ครับแต่ก็หน้าอกเป็นเป็นแผลทะลุลงไปเป็นเป็นร่องลงไปเหมือนกับโดน
ของมีคมอะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นก็ขอบอกเกรดเขามาช่วย
ก็มีพี่พี่พยาบาลมาช่วยชาวบ้านเขาก็ไปฟ้องนะครับ
มาร้องเรียนที่นายกบอกว่ามันมันอันตรายแล้วก็ มัน อะไรล่ะเป็นเสียงรบกวนอะไรด้วย
คือเล่นกันบ่อยเลยครับ เล่นแทบทุกวันกลางคืนก็ดังครับ
ดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ทุกทุกคืนเลยกลางวันก็ดังส่วนมากแกมาจากระเบิด
ปิงปองที่พี่เขาซื้อมาเองแต่แต่ที่ที่รับอ่าที่เกิดปฏิเหตุเนี่ย
จะเป็นทำเองประกอบเอง ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่หลังโรงเรียน
ในหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมที่ได้ข้อมูลมาว่าเด็กเขาชอบไปเล่น
ระเบิดปิงปองไปเล่นประทัดกันนี่นะคะครับก็มีระเบิดปิงปองที่จุดแล้ว
เต็มเลยค่ะ มีสารตายายอยู่ใต้ต้นไม้ ในศาลก็มีบุหรี่มีไฟแช็กอะไร
วางเอาไว้แบบนี้ค่ะมีปืนแก๊ปด้วยนี่นะคะนาริสก็เลยไปถามเด็กเด็ก
ในหมู่บ้านนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตรงเนี้ยกลุ่มวัยรุ่นก็คือกลุ่มเพื่อนของ
ผู้เสียชีวิตนะคะก็จะไปเล่นกันตรงนี้บ่อยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็ได้ยินเสียงระเบิดบ่อยมากจนเด็กคนอื่นกลุ่มอื่นก็ไม่กล้าไปเล่น
เพราะว่ากลุ่มพี่ที่เล่นคือเป็นเด็กโตไงคะแล้วเหมือนกับทดลองดัดแปลงนั่นดัดแปลงนี่นี่เห็นไหมคะ
ร่องรอยของเศษระเบิดปิงปองจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอ้ถูกทิ้งไว้เต็มเลย
เนี่ยค่ะเต็มเลยค่ะนี่
เขาน่าจะเล่นประทัดกันประจำค่ะเพราะว่าถ้าเขาซื้อมาเขาก็จะมาเล่นตรงนี้
เห็นบ่อยไหมครับ บางทีก็เห็นเวลามาเล่นอยู่ที่โรงเรียน
ได้ยินเนี่ยเสียงดังหลายครั้งไหมครับ บางครั้งก็เยอะ อืมดังยังไง
ดังแรงแรงมากค่ะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง ครับ รัวอย่างนี้เลย
ทีนี้ค่ะต้องขยายผลเพิ่มนะคะย้อนไปที่ต้นทางต้นเรื่องเลยค่ะ
ร้านค้าที่ขายประทัดระเบิดปิงปองอะไรให้เด็ก
ต้องย้อนไปที่ต้นเรื่องแบบนี้ทีมข่าวไปเดินดูเลยนาริสเนี่ย
ไปถามตามร้านนั้นร้านนี้ก็ไม่มีใครบอกว่าขายหรอกค่ะ
บอกไม่ขาย อ่า เขาก็ปฏิเสธเขาบอกไม่ขาย
ไม่รู้ว่าเด็กซื้อจากที่ไหนแต่แต่บางร้านเขาบอกว่า
แต่ก่อนเคยขายแต่ไม่ได้ตั้งใจขายให้เด็กเอาไปจุดเล่นนะ
แต่ขายให้ชาวบ้านเหมือนไปไล่นกอะไรแบบนี้
จุดไล่นกที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรน่ะครับนี่ค่ะ
คือร้านค้าเขาบอกแบบนี้นะชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกกับทีมข่าวว่า
เอ๊ะหรือเป็นเรื่องของความอาถรรพ์ เพราะว่าจุดที่วัยรุ่นเขาไปเล่น อาถรรพ์อะไรฮะ
จุดประทัดจุดระเบิดปิงปองกันนะคะที่นาริสไปเมื่อสักครู่จะมีสารตายาย ครับ
สารนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยค่ะครับ
วัยรุ่นก็จะไปมั่วสุมกันตรงนี้ไปจุดระเบิดไปทำอะไรเสียงดัง
เอาของไปซ่อนไปเก็บเอาไว้ในศาลเป็นการลบหลู่หรือไม่เนี่ย
ปืนแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ๋อไปเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเอากลับบ้านแล้วเดี๋ยวแม่ว่า
ก็เลยซ่อนไว้ในสารตายายอันนี้อีกมุมหนึ่งชาวบ้านก็บอกว่า
เป็นเรื่องของความไม่เหมาะสมนำมาซึ่งความอาถรรพ์หรือเปล่า อาถรรพ์ตรงนี้หรือเปล่า
ผมว่าอาถรรพ์ร้านค้ามากกว่า ขายแล้วขายแล้วแบบ อืมจริงค่ะ
ไม่ได้ขายแต่เด็กมีมาเล่นอย่างเงี้เอออันนี้อาถรรพ์ แล้วไม่มีภาพร้านค้ามาให้ดู
เลยเพราะเขาบอกเขาไม่ขาย อาถรรพ์กว่าศาลเจ้าที่อีก ไม่ได้ขายแต่เด็กมีเอามาเล่นอย่างเงี้ยใช่ไหม